มาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ

พบกันวันอาทิตย์นะคะหมอไก่
วันนี้หมอไก่จะมาเช็คดวงเรื่องอะไรดีคะ
อ่านะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงสามราศี
ที่มีความสุขความเจริญเข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ

เริ่มเลยค่ะราศีแรกก็คือ

เรียกได้ว่ามีความสุขกายสุขใจอย่างแน่นอน

เพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะ

ทำอะไรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย

เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีเมษนะคะ
ต้องโอ้โหเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหานะคะ

ช้ามากจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จช้า
ชีวิตค่อนข้างนิ่งมากพอสมควรเลย ค่ะ

ในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนะคะ
อุปสรรคปัญหาที่เคยมีเนี่ยมันจะคลี่คลาย

มีปัญหาก็คือก็จะเจอทางออกของปัญหา
แล้วถ้าเกิดมีแผนการอะไรที่เคยวางเอาไว้
ช่วงนี้ควรจะต้องรีบทำหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะนะคะเพราะว่าดวงชะตาดีแล้ว
ถ้าสมมติว่าเราเริ่มต้นในช่วงที่ดวงดี
แน่นอนว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าครึ่ง

ถือว่าเป็นโอกาสดีและเป็นช่วงดวงขึ้น
ทำอะไรก็รุ่งทำอะไรก็เห็ง
สำหรับชาวราศีเมษนะคะ

ที่จะมีแต่สิ่งดีเข้ามาในช่วงนี้ก็คือ

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะ
ก็เรียกได้ว่าความเจริญเข้ามาเยือนในชีวิตของคุณแล้ว

ชีวิตมีความก้าวหน้าอย่างมาก ค่ะ
ต้องขอกล่าวถึงเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาของเขานิดนึงนะคะ ค่ะ
พื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกนะคะ

ใช่ค่ะทำอะไรก็คือต้องรอต้องใช้เวลา

แต่ตอนนี้เขาเรียกว่าหมดเวลาแห่งการรอคอยแล้ว

เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

ใช่เลยค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกนะคะ
คิดหวังอยากจะทำอะไรก็ต้องรีบลงมือทำ

เอางั้นรีบวิ่งพุ่งสู่เป้าหมายเลย

ค่ะเขาบอกคนเราเนี่ยถ้าเกิดโอกาสมาเราต้องคว้าไว้
ถือว่าเป็นช่วงเหมาะของราศีพฤศพเลยถูกไหมคะ

ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ดวงเนี่ยจะดีมีสิ่งดีเข้ามาก็คือ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกได้ว่าดวงดีแบบแพ็คคู่ นะคะ อ่าฮะ

ดวงดีทั้งเรื่องของการงานด้วยและเรื่องของการเงิน

ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎนะคะรับผิดชอบหรือทำงานใดอยู่เนี่ยงานนี้
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมาก ครับ
การงานจะมีโอกาสดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย
เป็นเดือนแห่งการ make money
จะสร้างรายได้เข้ากระเป๋าได้มากพอสมควรเลย

ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงชะตาค่อนข้างดีมาก

ใช่ค่ะบางคนแบบดวงดีแล้วก็แบบโอ้ปล่อยฉันไม่ได้ทำอะไร

ใช่ไหมคะเพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ
จะดวงดีในช่วงเดือนนี้แต่เดือนหน้าเนี่ยดวงชะตาจะแผ่วแล้วนะ

เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องรีบลงมือทำในเดือนนี้

ควรจะต้องรีบทำก็ควรจะทำกัน

ซะเพราะว่าถ้าตั้งเป้าหมายไว้แล้วอย่าปล่อยอย่าปล่อย

เรื่องของสามราศีที่เราพูดไปเนี่ยบอกหน่อยได้ไหม

ราศีไหนจะมีความสุขสูงสุดดีที่สุดเลยล่ะ

ราศีเมษเขาบอกมีความสุขจนน่าอิจฉาเลยเหรอคะหมอไก่

ช่วงที่ผ่านมาชีวิตคือชีช้ำกะหล่ำปี

ตอนนี้คือพลิกเลยพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมาก

เวลาที่จะทำอะไรเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย

การงานมันลาบลื่นมากขึ้นไม่เก๊กซิมเหมือนช่วงที่ผ่านมา
เก๊กซิว ชีวิตชีช้ำกะหล่ำปี

ถือว่าราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่น่าอิจฉาที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้

นะคะส่วนนอกจากสามราศีนี้ที่จะพบกับความสุขที่จะเข้ามาแล้ว
สามราศีนี้เองต้องระมัดระวังเรื่องอะไรด้วยไหมคะหมอไก่

ราศีแรกก็คือชาวราศีเมษผู้โชคดีมากที่สุด

แม้ว่าคุณจะโชคดีทั้งงานก็ดีเงินก็ดีนะคะ

อ่าใช่ค่ะก็คือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์แบบว่าค่าใช้จ่ายเยอะ นะ ครับ
เก็บเงินไม่อยู่กระเป๋าเงินฉีกกระจุย
อย่างนี้นี่เองราศีเมษระวังเรื่องของการเงินเงินออกนะ

สำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย
บางทีแบบว่าดวงดีแล้วก็ทำงานทำทำทำ
ทำจนบางทีแบบว่าไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
แล้วก็ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเล็กน้อยอะไรพวกนี้
ต้องระวังการเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่สบายได้ ค่ะ
ส่วนราศีกรกฎควรระวังเรื่องอะไรคะ
ควรระวังในเรื่องของเวลา เวลา เวลาคือ เวลา
เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่าดวงดีมีจำกัด
ดวงชะตาดีในช่วงเดือนนี้จะทำอะไรก็ต้องรีบทำ
เพราะบางทีแบบบางคนแบบว่าดวงดีแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร
ไม่มีทางที่รถขนเงินจะมาคว่ำหน้าบ้านคุณ

ก็ต้องออกไปขวายคว้านะคะถึงจะได้มา
นะคะถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไปไปทำเดือนหน้าโอไม่ทันแล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นก็เรื่องของเวลาสำคัญ ค่ะ

เดี๋ยวโอกาสดีๆเวลา ดีๆ มันจะผ่านไป หลุด ลอย ค่ะ
แบบนี้แล้วกันบอกมามีอยู่สามราศีใช่ไหมจะดีดีมาก
พฤศกนะครับเมฆแล้วก็กรกฎ
ราศีอื่นเขาน้อยใจแย่เลยนะหมอไก่
เขาก็อยากจะดีบ้างในเดือนมีนาคม ค่ะ
ยังไง ดี มีเคล็ดลับบอกไหมอ่า เอาวิธี

อย่างแรกก็คือการทำบุญตักบาท
การทำบุญตักบาทในวันเกิดของตัวเองนะคะ
อย่างบางคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็ตักบาทในวันอาทิตย์ก็ได้
หรือว่าถ้าบางคนที่แบบไม่สะดวกตื่นเช้าอะ
ก็อาจจะเป็นการถวายสังขทาน

แล้วก็อาจจะหาเวลาไปปิดทองไหว้พระ

ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเน้นในเรื่องของการงาน
แนะนำว่าให้ปิดบริเวณพระพักก็คือใบหน้า นะคะ
ถ้าใครทำงานเบื้องหลังก็ปิดข้างหลัง นะคะ อ่า
หรือว่าถ้าใครอยากจะให้แบบเงินทองเต็มมือ
ยังไง ปิดทองที่มือเหรอ ปิดทองที่มือเลยค่ะ อ่าหยิบ
มือขององค์พระนะ ใช่ค่ะพระหัตถ์ของของพระพุทธรูปนะคะ

เคล็ดลับ ใช่ค่ะจดอยู่ค่ะแป๊บนึง
จดใหญ่เลยนะคะ นี่คุณนี่นะคงจะติดทั่วตัวองค์พระแล้วมั้ง
ถ้าซื้อแผ่นทองใหญ่ได้ก็หุ้มองค์พระแล้วค่ะ
จะได้ดีหมดเลย อันนี้เป็นเคล็ดลับสำหรับราศีอื่น
ที่หมอไก่บอกว่าสามราศีวันนี้ดวงดีจริง
แต่ราศีอื่นอย่าเพิ่งน้อยใจไป

เอาล่ะหมอไก่ครับสำหรับในวันนี้